วิธีสังเกตว่าแฟนมีกิ๊กหรือเปล่า
บางทีอยู่อยู่อยู่บ้านสามีเปลี่ยนไป
ทำไมช่วงนี้สามีหงุดหงิดบ่อยจัง

อันต่อมาคือประเภทแบบว่า โอ้โหไม่เคยแต่งตัวแบบนี้เลยอะ
อยู่ก็ลุกขึ้นมาคือเซอร์มาตลอดชีวิตเลย
ตอนหลังเริ่มมาลุกแต่งตัวเริ่มคิดจะรักหล่อขึ้นมา

สังเกตเถอะนั่นน่ะอาจจะรู้สึกว่าพฤติกรรมเปลี่ยนไปแล้ว
อาจจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะอาจจะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เรื่องโทรศัพท์มือถือ

แต่ถ้ามีคนพิเศษโทรมาจะบอกว่าครับเดี๋ยวโทรกลับนะครับ

อะไรอย่างเงี้ยก็ส่งสัญญาณให้ฝ่าย

อยู่กับเมียนะอะไรเดี๋ยวโทรกลับไปก็พูดให้เมียตายใจว่าอ๋อ
สงสัยเรื่องเรื่องนายนายโทรมาหรือเปล่าเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วประเภทคว่ำหน้าเปิดเสียงสั่นใส่ password
เปลี่ยน part บ่อยตลอดเปลี่ยนบ่อยมาก
โทรศัพท์เสร็จปุ๊บลบปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
ข้อความแชทมาหายเลยอย่างเงี้ยแม้เมียมาจับดู
แม่งทั้งเช้าถึงเย็นไม่คุยกับใครเลยเหรอวะ

อันนี้ก็ต้องอันนี้ประเภทนี้ก็มีคลีนเกินไป

เพราะอะไรให้เมียตายใจคิดว่าผัวรัก

เพราะอะไรให้เมียตายใจคิดว่าผัวรัก

คนรับโทรศัพท์ไงโอ้โหนี่ผัว ผัวรู้สึกเป็นห่วงเราโอ้ยห่วงเราจังเลยอะไรเงี้ย
ก็ไม่โทรถูกไหมก็มันโทรมาหาเราแล้ว
มันห่วงใยเราแล้วมันพูดรักเราแล้วเนี่ย

นี่มันทำวิธีการทำให้เราตายใจไง นี่มันทำวิธี ชัดๆเลยนะครับ
หรือประเภทต่อมาประเภทที่บอกว่า
เคยมาหาเลยอยากจะเซอร์ไพรส์มาหาเมีย
เป็นไงตัวเองวันนี้เราแวะมาหาตัวเองนะเนี่ย
เอาซื้อขนมมาฝากร้านนี้อร่อยมากเลยอะไร
มันรู้ได้ไงมันซื้อมาสองกล่องสามกล่องก็ได้

มันต้องการไปฝากอีเมียน้อยมันฝากกิ๊กมันไง

เพราะว่าให้เมียปุ๊บเมียก็ไม่ต้องเช็คไง
เมียก็ดีใจเฮ้ยวันนี้ผัวกูซื้อขนมมาฝาก

เพราะว่าเมียผัวมาเซอร์ไพรส์แล้วอะไรอย่างเงี้ย

กินข้าวกับเมียเสร็จแล้วตัวเองเขามีประชุมนะ
เดี๋ยวไปข้างนอกอ้าวก็ผัวกลับมาแล้วอะ

ขอตัวออกไปข้างนอกใหม่เมียก็ไม่เป็นไร

อะไรที่มันดีเกินไปนี่มันไม่ใช่จะไม่มีนะ

อะไรที่มันดีเกินไปนี่มันไม่ใช่จะไม่มีนะ
มันมีมันมีแต่เพียงแต่ว่าทำเนียน

เพราะนอนประเภทกระสับกระส่ายตอนคืนนี้ก็ระวังนะว่า มันระแวงว่ากลัวว่าไอ้ไอ้กิ๊ก
มันจะแบบหนึ่งถ้าไม่ไปหามันมันคงเลิกกับกูแน่สมมติอย่างนี้นะหรือไม่ถ้ามันส่งข้อความอะไรมา

ครบหรือยังอะไรเงี้ยทั้งปีมีแต่วันเกิด

หาตายหาเพื่อนกูก็เกิดครบแล้วนี่หว่า
กูจะไปไงดีวะสัมมนาดีกว่า

สัมมนาดีกว่า บริษัทแกหรือว่าหน่วยงานแกนี่

ก็เป็นข้อข้อเบื้องต้นนะเบื้องต้นที่แบบว่าเราสังเกตได้

บอกเขตว่าน่าจะเปลี่ยนไปแล้ว
อือหือนั่นแหละ

ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมันมีโอกาสพลาด
เมื่อเราพลาดไปแล้วเราคิดได้แล้วเนี่ย
มันมันอย่าถลำต่อไปเลยดีกว่า อย่าเดินก้าวต่อไป
ถ้ายิ่งเดินก้าวไปยิ่งถลำลึกไปปุ๊บเนี่ย

โปรดติดตามตอนต่อไป